ตอนนั้นทานข้าวกับเพื่อนอยู่ค่ะที่สยาม

ช่วงเดือนตุลาของปีที่แล้วอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ

ถ้าจำไม่ผิดผมอยู่เชียงใหม่ครับ
ก็รู้ข่าวประมาณตอนประมาณสองทุ่ม
พอผมได้ไปตรงนั้นแล้วผมก็กระจายข่าว
ให้ชาวเขาได้รับรู้

คนไทยที่อยู่ในนิวยอร์กด้วยกันตอนนั้น
แล้วก็หลายๆคนก็มารวมตัวกัน

นึกถึงสิ่งที่ท่านทำให้เมืองไทย

มันยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดอะค่ะ
ก็ปีหนึ่งแล้วก็ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน

ก็เพิ่งจะได้กลับมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเอง

เพื่อที่ให้ตัวเองเป็นบุคคลที่ มีศักยภาพ
วิธีบทวานมาแล้ว
ภาพที่ท่านก้มลงไป

ทำให้เรารู้สึกถึงความ

จะเป็นภาพที่จดจำไปตลอด

ก็เป็นรูปที่ท่านเสด็จไปทำงานนะฮะ